สวัสดีครับมาติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ฝนอย่างที่ได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับฝนในบริเวณตอนกลางรวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลังจากนี้เป็นต้นไปคงต้องจับตานะครับโดยเฉพาะภาคเหนือฝนตกติดต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับโดยเฉพาะจุดที่เป็นภูเขาฝนตกลงมาสะสมแล้วก็ขณะนี้เองเนี่ยนะครับน้ำที่อยู่บนภูเขากำลังค่อยๆไล่ลงมาบริเวณทางพื้นราบ

มีความอันตรายเลยทีเดียวนะครับสูงประมาณสามเมตรนะครับโดยเฉพาะจุดที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษแล้วก็ทำให้เกิดอันตรายได้ส่วนนี้ครับเป็นปริมาณฝนสะสมนะครับก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือจุดตรงนี้นะครับสีเขียวๆคือบริเวณที่มีปริมาณน้ำฝนสะสมจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตาม
ตอนบนไล่ลงมาจนถึงตอนล่างฝั่งตะวันตกนะครับก็จะมีจุดสีส้มๆมาปรากฏแถวกรุงเทพบ้างนั่นก็หมายความว่าอาจจะทำให้เกิดฝนตกชุกในพื้นที่กรุงเทพและอาจจะทำให้เกิดการจราจรเป็นอัมพาตได้โดยเฉพาะกลางสัปดาห์นี้น่าจับตาเป็นพิเศษนะครับ
และนี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ